ลองดูคลิปนี้นะคะคือคุณแม่ของน้องข้าวหอมเด็กหญิงวัยเก้าขวบ
เขาบอกว่าดูลูกสาวแปลกอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อย
สงสัยจะถูกวิญญาณนางรำเข้าสิงร่างลูกสาว มีอาการแบบนี้ค่ะ
แต่ถ้าดูตอนรำถ้าเราไม่ได้คิดอะไรเนาะ ก็ คิดว่าเออ หนูน้อยคน นี้ซ้อมรำงานโรงเรียนหรืออะไรหรือเปล่า โดน ตีนกวนน้องตีน
ก็ถ้าลำมาตรฐานทั่วไป ใช่แต่ลำเสร็จแล้ว ฟุบลงไปกับพื้นเลย
น้องข้าวหอมรำอยู่กลางบ้านคุณแม่ถ่ายคลิปเอาไว้แต่ว่าอยู่ดีน้องก็ล้มลงไปกับพื้นนะคะ
แม่ก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น วิญญาณนางรำเข้าสิงลูกหรือเปล่ากุมารเข้าสิงร่างลูกหรือเปล่า
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราไปหาน้องข้าวหอมค่ะ
บ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานีนะคะ
ในบ้านเนี่ยชั้นล่างก็จะมี มีกุมาร มีกุมารหญิงใส่ชุดสีแดงจะมีหิ้งตั้งหุ่นกุมารอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็มีขนมมีนมอะไรอย่างนี้นะคะได้เจอกับน้องข้าวหอมได้เจอคุณแม่ด้วยก็ถาม
คือกำลังคุยอยู่เลยกำลังถามข้อมูลจู่ ๆดูอาการน้องข้าวหอมค่ะ ทำไมฮะ
ปากเบี้ยวพูดไม่ชัด ก็ถามว่าน้องเป็นอะไรน้องคือใคร
น้องข้าวหอมบอกว่าตัวเองคือมะลิ อายุสี่ขวบครึ่ง แต่มาอยู่ที่นี่เพราะอยากอยู่กับมามะ
ไม่กลัวพระหรอกนะชอบดื่มน้ำแดงและขนมขบเคี้ยว แล้วมะลิก็ออกจากร่างน้องข้าวหอมไป
ทำ ทำไม่เป็น เจ็บไหมอะ เออ แล้วไม่เป็นด้วย ฮะ จะไปแล้วเหรอ ดีดีจะไปแล้ว งงเปิดร้านจะหา
เออเดี๋ยวปู่ย่าเขาจะด่าเอาถึงเวลา
แต่ก็
พอมะลิไปก็ล้มเลยใช่ไหมออกออกจากร่างแล้ว กลายเป็นข้าวหอมแล้ว
พอมะลิออกจากร่างไปน้องข้าวหอมก็ลุกมาลุกมาคุยนะคะ
ก็ถามแหละว่าเมื่อกี้หนูรู้ตัวไหมลูกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ข้าวหอมบอกไม่รู้เลยพี่อุ๋ยไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถามน้องด้วยว่าน้องข้าวหอมชอบรำไหมรำเป็นไหม

คุณจ๋าแจ่มสีก็เลยคุยกับชาวบ้านที่มาดูน้องข้าวหอมนะคะ
กลายเป็นว่าอ้าวมะลิมาอีกแล้ว

มาเข้าร่างน้องข้าวหอมอีกแล้วบอกอยากดื่มน้ำแดง

ให้ป้าขายของดีด้วยนะ
อยากได้เสื้อผ้าอยากได้กางเกง

น้ำแดงเอาไปซื้อวันนี้ป้าลงทุนเยอะแล้วนะ

แล้วมะลิก็ไปอีกแล้ว
มามาไปไปโผล่อยู่แบบนี้ค่ะ

ครอบครัวก็เลยเป็นห่วงใช่ไหม
อยากให้หมอปลามาช่วยหน่อยนี่กินขนม

ตอนนี้คือข้าวหอมแล้วนะไม่ใช่มะลินะคะ
แต่ผมก็แหม คือ ไม่รู้สิผมรู้สึกว่าเวลาที่ น้องเขาบอกว่ามะลิกุมารเข้ามาเข้าร่างเขาเนี่ย
เขาจะขอน้ำแดงกับขนมใช่ไหมแล้วเขาจะได้ทุกครั้ง
แล้วพอเขาได้น้ำแดงได้ขนมเสร็จเขาก็จะ อ้าวล้มตึงอ้าว มะลิออกไปแล้ว
เหมือนรู้ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วก็จะได้กินขนมจะได้ดื่มน้ำแดง หรือ เปล่า มันอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ความเป็นเด็กอะเนาะ อ่าใช่ใช่ไหม เอาทางคุณแม่นะครับบอกว่าย้ายมาอยู่บ้านเช่าหลังนี้
เมื่อแปดตุลาคมหกห้านะฮะไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง วันแรกมาถึงก็เริ่มแปลก ค่ะ
ลูกชายคนโตบอกเห็นวิญญาณแม่ชีชุดขาวในบ้าน ส่วนข้าวหอมเนี่ยนะลูกสาวเก้าขวบบอกเห็นเด็กผู้หญิงวิ่งอยู่ในบ้าน
แล้วมาขอกินขนมกินน้ำแดง ถามว่าเป็นใครมาจากไหนเขาบอกเขาชื่อมะลิอยู่ที่นี่มานานแล้ว
พ่อกับแม่ไม่ยอมให้ไปด้วย จากนั้นเนี่ยนะตอนที่มีอยู่วันหนึ่งจะไปวังน้อยอายุทยา
ข้าวหอมบอกนี่น้องเขาตามมาด้วยนะเขานั่งอยู่ข้างๆแม่บอกแม่ยังดุลูกไปเลยบอกจะมาเล่นแบบนี้นะ
หลังจากนั้นลูกสาวเนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวมีมะลิมาเข้าร่าง มะลิมาเข้าทีบอกอยากกินน้ำแดง
อยากกินขนมปูไทยก็ต้องเอาให้ เป็นทั้งกลางวันทั้งกลางคืนคุณเขียนมาสอน
ท่านผู้ชมฮะคุณแม่บอกอย่างนี้ แล้วจะมาตลอดบางทีมาแบบรำก็มี บางทีมาขอแต่ขนมกับน้ำแดงก็มี
นี่จนไปหาร่างทรง ร่างทรงบอก เป็นวิญญาณแฝงร่างเฉยๆไม่อันตรายนะไปผูกสายสิญจน์ให้เด็ก
หุ่นกุมารในบ้านเดี๋ยวก็ดีขึ้น พอตั้งหุ่นกุมารไปปุ๊บ มันก็ไม่หายขาดอะ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาแบบนี้เลยอยากให้หมอปลามาช่วยเหลือ
กุมารเราชินแล้วเรากลัวนางลำนางลำซึ่งเราถามอะไรจะไม่พูดเลย
ถ้าลองเป็นนางลำเข้ามานี่พี่ถามไงเขาก็ไม่ตอบ
ไม่ลำอย่างเดียวจะไม่พูดเลยถามว่าชื่ออะไรอะไรไงไม่ตอบ
ใครเป็นคนลำบอกลิลำเขาสั่งให้ลิลำ
แม่ชีห้าองค์กับพระแล้วก็พระชัยมงคลกับตายายที่ศาลนู้นนะเขาสั่งให้รำ
เรื่องไปโรงเรียนแล้วจะไปเป็นแบบนี้กับเขาไงแล้วก็ไหนแล้วต้องมีครูวิ่งมั้งแหละหนูว่า
ลูกครูคืออะไรอย่างเงี้ย ใช่กลัวเขาจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้ กังวลเพื่อนกลัวเพื่อนกลัวเนาะ
ไม่มีเด็กคนไหนหรอกที่จะ มาทำแบบนี้ทำไม่เป็นหรอกพี่
หนูไอ้หอมมันก็ไม่เคยทำไง
คือแม่เขาบอกลูกสาวเขาไม่เคยเป็นแบบนี้ชาวบ้านก็มีทั้งเชื่อทั้งไม่เชื่อนะครับ
หมอปลานะฮะที่ทางคุณแม่เขาอยากให้ไปช่วยลูกสาวหน่อยเนี่ยนะครับ
หมอปลาบอกเห็นคลิปของน้องข้าวหอมแล้วตอนนี้เป็นห่วงนะ
แต่ก็บอกไม่ได้หรอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
เรื่องทางวิทยาศาสตร์หรือว่าเรื่องทางกุมารเข้าร่าง
แต่ถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยไม่ดีแน่มันเกิดผลเสียกับเด็กแน่
เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอปลาจะไปช่วยจะไปดูให้
ถ้าเกิดว่าเป็นผีเนี่ยมันแก้ไขง่ายแต่ถ้ามันไม่ใช่ผี
เพราะถ้าปล่อยไว้นานแบบนี้ ไม่ดีแน่
และที่สำคัญเรากลัวว่าเรากลัวว่า
จะทำให้ผู้ปกครองเด็กไปเชื่ออะไรไปเรื่อย
เชื่อไปเรื่อยแล้วเด็กมันไม่หาย
คือถ้าเพื่อความสบายใจของคุณแม่อยากพบหมอปลา

แต่ผมว่าพาไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลบ้างก็ได้

เผื่อเขาจะพูดคุยสอบถามเด็กแล้วจะรู้ว่า
ตกลงน้องเขามีแบบไหนอะไรยังไง
อาจจะใช้หลักจิตวิทยาเด็กเวลาคุยกันอะไรแบบนี้
แต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กจะเป็นโรคจิตหรือเป็นบ้าอะไร

เดี๋ยวนี้ไปพบเพื่อให้หมอเขาคุยแล้วประเมินอาการเนี่ยอันนี้ได้นะฮะ